การท่องเที่ยวแห่งการท่องเที่ยวของประเทศไทยกลับมาฟื้นตัวแล้วก็เติบโตได้นะครับหลังจากโควิดผ่านไปและตอนนี้สิ่งที่มันตามมาคือเรื่องของเสื้อผ้าของไทยนิยมมากขึ้นแล้วก็สามารถส่งออกได้เพิ่มมากขึ้นมากทีเดียวเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมบอกนะครับว่าการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวของไทยนั้นก็ทำให้อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนั้นขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญง่ายๆคุณผู้ชมอย่างเช่นกางเกงช้างเนี่ยโอ้โหต่างชาติชอบเหลือเกิน
เดือนแรกของปีนี้เราส่งออกได้มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ
แต่ว่ายังคงมีปัจจัยเสี่ยงกับเรื่องของค่าคลองชีพ
แล้วก็ราคาวัตถุดิบรวมทั้งพลังงานด้วยที่อาจจะกระทบกับผู้บริโภคได้
อย่างวันนี้ครับทางด้านของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ได้มีการจัดกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจไปสู่การค้นหาแฟชั่น
แล้วก็การออกแบบแฟชั่นอย่างยั่งยืน
อาเบอร์นิ่งแกเบรียลขึ้นบรรยายแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน
นักศึกษาและคนที่ไปร่วมงานครับ
ด้านกิจการภายในของมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็บอกนะครับว่า
อุตสาหกรรมสิ่งทอในตลาดโลกตอนนี้
ให้ความสำคัญกับเรื่องของแฟชั่นรักโลก
ซึ่งเป็นโจทย์ที่ผู้ประกอบการและนักออกแบบรุ่นใหม่

ต้องมีแนวคิดที่ทันสมัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ถ้าทำได้ก็จะสามารถตีตลาดต่างประเทศได้สร้างรายได้
แล้วผลักดันอุตสาหกรรมสิ่งทอของไทย
ออกไปสู่ตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองครับ